จะมีการสวดพระอภิธรรมศพเป็นคืนแรกนะครับ
นอกจากนี้ครับวันนี้ยังมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

เราไปติดตามรายงานสดล่าสุดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสด

บรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดราชสามัคคี
ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นคืนแรกเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
โดยตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
มาร่วมงานในการสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกกันเป็นจำนวนมาก
ทำให้บริเวณภายในนั้นจนเต็มสาราวัดคุณผู้ชมครับ
แต่ก่อนอื่นที่จะไปชมบรรยากาศที่เป็นการสวดพระอภิษฐรรมนั้น
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงเย็นที่ผ่านมา
เมื่อเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่จากกระทรวงวัฒนธรรมเชิญน้ำหลวงพระราชทานมาถึงที่วัดราชสามัคคี
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูโดยมีญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าราย
และเจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกฝ่ายตั้งแถวรับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่เชิญไปตั้งไว้ที่โต๊ะด้านศีรษะของศพ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทำการเชิญน้ำหลวงเตรียมไว้แล้วยืนรอท้ายศพ
เมื่อได้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ตามที่กำหนดเจ้าหน้าที่เชิญนางยุภาทวีวัฒนกิจบวร

ประกอบพิธีพร้อมเชิญไหว้สิ่งของพระราช

รถใส่พานที่โยงสายแถบ
ไปยังโรงศพของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าราย
ภายหลังจากที่ทำการขออภัยครับภายหลังจากที่ทำพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเสร็จสิ้น
จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาเจ้าหน้าที่จะ
กระทรวงวัฒนธรรมอัญเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธาน

พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
และพวงและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์มาที่วัด
โดยมีนางยุภาทวีวัฒนกิจบวรประหลัดกระทรวงวัฒนธรรม
เป็นผู้วางพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธาน
มาไว้ที่หน้าโรงศพของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าราย
หลังจากนั้นพระสงฆ์สวดพระพิธีธรรมธรรมนองหลวง
โดยเป็นพระสงฆ์ซึ่งอยู่ในวัดพระอารามหลวง
ที่เจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมนิมนต์มาเป็นผู้สวดในวันนี้
การพระราชทานพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมศพในวันนี้
ซึ่งถือเป็นคืนแรกหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รับศพของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้ารายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ของผู้เสียชีวิตทั้งหมดรวมถึงชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ต่างมาร่วมในการพิธีทำศพกันเป็นจำนวนมากจนแน่นพื้นที่วัด
ซึ่งบรรยากาศของญาตินั้นต้องบอกแบบนี้ครับว่าเป็นเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะเสียใจที่ลูกหลานของตัวเองจากไป
แต่หลายคนบอกกับผมนะคะว่ารู้สึกปราบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ที่มีต่อลูกหลานของตัวเอง
สำหรับการสวดพระพิธรรมศพนั้นซึ่งโดยทั่วไปงานโศกเศร้า
นิมนต์พระสงฆ์ซึ่งทรงเป็นจำนวนเลขคู่คือสี่รูปนะครับ
ที่วัดเพื่อสวดพระอภิษฐรรมต้องเป็นพระที่ได้รับการแต่งตั้ง
จากภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน
จากสำนักงานประหลัดกระทรวงวัฒนธรรม
และเป็นพระที่จำวัดในพระอารามหลวง
ทั้งในพื้นที่อุดรธานีหนองคายและหนองบัวลำพู
ซึ่งพระที่มาสวดพระอภิษฐรรมศพในวันนี้
เป็นพระจากวัดป่าโพธิสมพรจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งจะทำลักษณะเดียวกันแบบนี้ทั้งสามวัด
โดยบทสวดพระพิธรรมที่ใช้ในการสวดมีอยู่หลายบท
แต่บทที่ใช้อยู่ทั่วไปคือบทสวดพระอภิษฐรรมเจ็ดคัมภีร์
โดยธรรมนองการสวดจะเป็นอยู่สองธรรมนอง
คือทำนองสังโยกและธรรมนองหลวง
โดยทำนองสังโยกเป็นธรรมนองเหมือนตัวสะกดหนังสือประกอบคำอ่าน

เป็นธรรมนองที่มีลักษณะเสียงสูงต่ำเบาและหนัก

และวัดการสวดถ้ำลองหลวงคือ
ทำนองกะทำนองเลื่อนทำนองลากซุงและทำนองสรพัญญะ

และช่วยเป็นกำลังให้แก่เจ้าภาพ
เพื่อคนอันเป็นที่รักหรือครอบครัวจากไป

และภาพคุณที่คุณผู้ชมอยู่เห็นอยู่ณขณะนี้ครับ
ภายในสารวัฒน์ตอนนี้อยู่ระหว่างการสวดพระพิธรรม

ตอนนี้บนสาราเต็มไปด้วยข้าวของ
ที่เป็นทางการจัดการเกี่ยวกับพิธีหลวง

ทำให้ตอนนี้ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตแต่ละคน
ออกมาจุดทูบเทียนที่ด้านข้างของสาราวัดนะครับ
เพื่อให้ตรงกับโรงศพของลูกหลานของตัวเอง
ซึ่งเป็นการทำกันเองของชาวบ้าน

ได้จุดทูบจุดเทียนบอกลูกหลานให้ไปสู่สุขติ
โดยตลอดเวลาก็มีญาติใกล้ชิดมาคอยนั่งเฝ้านั่นเองนะครับ
เป็นการต่อทูบต่อเทียนเพื่อไม่ให้ดับ
ซึ่งนี่ถือเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ที่จะให้วิญญาณของลูกหลานนั้นได้ไปสู่สวงสวรรค์ด้วย

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
โดยหลังจากนั้นจะมีการแบ่งรองนายกรัฐมนตรี

เชิญดวงวิญญาณของเด็กทั้งหมดนั้น

นั่นคือบรรยากาศล่าสุดจากวัดราชสามัคคี
จะมีทั้งหมด สาม วัดที่มี การ ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลทั้ง สิบเก้า ร่างนะครับ ใช่ ค่ะ อืม
ซึ่งอีกวัดหนึ่งนะคะที่มีการสวดบำเพ็ญกุศล
ก็คือที่วัดศรีอุทัยในจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
วันนี้ก็มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเช่นเดียวกันค่ะ
แน่นอนว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นแล้ว

พิธีหลวงผ่านไปแล้วเสร็จนะคะที่วัดศรีอุทัยก็ได้มีในเรื่องของการเทศนาธรรมให้กับญาติของผู้วายชนรวมไปถึงชาวบ้านที่เข้าร่วมงาน
เพื่อที่จะเป็นการเยียวยาจิตใจใช้ธรรมะในการนำทาง
พวงหรีดของคณะรัฐมนตรีก็เพิ่งถึงเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่วัดศรีอุทัยในขณะนี้
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเบื้องหลังนั้นเป็นพวงหลีดนะคะเป็นพวงหลีดของคณะรัฐมนตรี
แล้วก็เป็น ร่างของน้องของผู้วายชนที่อยู่ภายในโรงเย็นนะคะ
มีการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็มีญาติญาติของผู้วายชนเนี่ยก็มานั่งรอ
แล้วก็คาดว่าคืนนี้จะค้างเป็นเพื่อนกันอีกหนึ่งคืนนะคะ
บรรยากาศที่วัดศรีอุทัย ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง
ในพิธีอัญเชิญพระราชทานน้ำหลวงอาบศพรดน้ำศพผู้วายชน สิบเอ็ด ราย
โดยเป็นเด็กจำนวนสี่รายแล้วก็ผู้ใหญ่เจ็ดราย
มีนายสุธิพงศ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย
เป็นประธานในพิธีรับน้ำหลวงพระราชทานรดน้ำศพแก่ผู้วายชน
โดยที่นายสุธิพงศ์ได้เดินทางมาถึงวัดศรีอุทัย
ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาที
แล้วก็ได้เดินให้กำลังใจกับญาติของผู้วายชน
ก่อนที่จะเดินเข้าไปยังสาราธรรมสังเวศ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน
แก่ผู้วายชนทั้งสิบเอ็ดรายค่ะ
จากนั้นอันเชิญพวงมาลาหลวงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวง
สมเด็จพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์
ส่วนพิธีรดน้ำศพมีนางยุภาทวีวัฒนกิจบวร
ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้เปิดโลงศพแต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่าใช้วิธีโยงสายสินไปยังพานรองรับน้ำ
แล้วให้ญาติทำพิธีรดน้ำศพเพื่อให้สมเกียรติกับผู้วายชน
ทีละครอบครัวจนครบทั้งสิบเอ็ดรายค่ะรวมไปถึงประชาชนที่ต้องการจะรดน้ำศพ
เพื่อแสดงความอาลัยแก่ผู้วายชนทั้งสิบเอ็ดรายด้วย วันนี้หลังจากที่สวดพระอภิธรรมทำนองหลวงแล้ว
เสร็จในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาได้มีพระธรรมเทศนาจากพระครูบรรพตธรรมรักขิต
เจ้าอาวาสวัดถ้ำผาใหญ่ตำบลหนองย่าปล้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ออกนั่งธรรมาสบรรยายธรรมให้กับญาติผู้วายชนและชาวบ้านที่มาร่วมงาน
เพื่อให้ธรรมะนั้นเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตต่อไปให้ก้าวพ้นกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ
ขณะที่การสวดพระอภิธรรมคืนนี้เป็นวันแรก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์สามวันและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอังคารที่สิบเอ็ดกันยายนนี้ค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์คืนที่สองในเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
ส่วนญาติก็จะมีพิธีเชิญวิญญาณของผู้วายชนในที่เกิดเหตุในเวลา สิบนาฬิกาค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะจากวัดศรีอุทัยจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ขอบคุณคุณวิมลวรรณด้วยนะคะ วัดที่จะมีการสวดพระอภิธรรมศพของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยมีทั้งหมดสามวัดด้วยกัน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปทั้งสามจุดนะคะ จุดล่าสุดเนี่ยก็คือที่วัดเทพมงคลพิชัยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็มีร่างของผู้เสียชีวิตอยู่หกร่างนะคะคืนนี้ก็ถือเป็นคืนแรกค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากที่นั่นนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่วัดเทพมงคลพิชัยนะคะหลังเสร็จสิ้นการสวดพระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ
ซึ่งจัดขึ้นโดยส่วนตัวโดยไม่ให้สื่อมวลชนเข้ามาถ่ายทำ
ก็จะเห็นได้ว่าญาติญาติของ ผู้เสียชีวิตนะคะได้มาเฝ้าศพบุคคลอันเป็นที่รักของตัวเอง
ซึ่งอยู่ที่วัดแห่งนี้โดยที่วัดแห่งนี้นะคะสามารถที่จะ นอนเฝ้าศพบุคคลอันเป็นที่รักของตัวเองได้
ซึ่งนอกเหนือจากญาติของผู้เสียชีวิตแล้วยังมีชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนะคะ
ได้ตั้งเต็นต์เพื่ออำนวยความสะดวกโดยเฉพาะโรงครัวพระราชทาน
ได้นำอาหารมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ซึ่งจะตั้งให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงพิธีแล้วเสร็จของทุกคืน
รวมทั้งสิ้น สาม คืนด้วยกันและเต็นท์ของกรมสุขภาพจิต
ที่จะคอยดูแลสุขภาพจิตของผู้เสียชีวิตของผู้ของครอบครัวของผู้เสียชีวิต
สำหรับพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ พิธีเป็นไปอย่างสมพระเกียรติ
โดยมีนายสุวิทย์จันหวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู
เป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพโดยมีญาติของผู้เสียชีวิตนะคะยืนรอรับน้ำหลวงอาบศพ
จากนั้นทางเจ้าหน้าที่นะคะได้เชิญพวงมาลาพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ต่อมาได้เข้าสู่พิธีสวดพระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่งจัดขึ้นโดยส่วนตัวค่ะ
นายสุวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูระบุว่าหลังจากเสร็จสิ้นพิธีได้พูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิต
เพื่อให้กำลังใจซึ่งหลายคนยังโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ค่ะ
แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิต
ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์หลายคนก็คลายความกังวลใจ และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
นอกจากนี้ในวันนี้นะคะยังมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาอำนวยความสะดวก
เช่นโรงครัวพระราชทานกรมสุขภาพจิตและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่คอยดูแลความปลอดภัยตลอดทั้งงานด้วยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระองค์ท่านทรงห่วงใยนะครับ
แล้วก็ องค์ท่านก็ให้กำลังใจนะฮะ
กับ ญาติของ ผู้เสียชีวิตเมื่อ วันนี้นะครับ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้ ญาติ
ญาตินะครับก็รู้สึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับ
โดยในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้นะคะก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ได้เปิดให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และชาวบ้านได้รดน้ำศพผู้เสียชีวิตก่อน
โดยมีการต่อสายสินโยงให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตและชาวบ้าน
ได้ร่วมกันลดน้ำศพแบบไม่เปิดฝาโลงซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
สำหรับในคืนวันที่เก้าและวันที่สิบตุลาคม
จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพพระพิธีธรรมธรรมนองหลวงอีกสองคืน
ก่อนที่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมจะเป็นในส่วนของพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ซึ่งพิธีพระราชทานเพลิงศพที่จะจัดขึ้นนั้นเสมือนเป็นการ ชาปนกิจหลอก
เนื่องจากตามประเพณีของชาวบ้านที่นี่นะคะ
มักจะนำร่างของผู้เสียชีวิตไปตั้งไว้ที่บ้านก่อนที่จะเผา
ทั้งนี้หากญาติของผู้เสียชีวิตท่านใดนะคะ
ที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตกลับบ้าน
ก็ให้ติดต่อรับร่างได้หลังจากพระราชพิธีเพลิงศพเสร็จสิ้นแล้ว
แต่หากครอบครัวใดนะคะ จะประสงค์ให้ชาปนกิจต่อในวัดเลย
สามารถแจ้งชาปนกิจได้ที่วัดโดยทางวัดนะคะจะชาปนกิจให้ในช่วงเย็น
และก็จะให้นำอัฐิกลับไปที่บ้านได้ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะตลอดทั้งวันก็จะเห็นภาพชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็จิตอาสาจากหลายหน่วยงานนะคะ
เข้ามาช่วยเหลือจัดเตรียมสถานที่กันตลอดทั้งวัน

ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่วัดเทพมงคลพิชัยค่ะ

อย่างที่บอกว่าพิธีพระราชทานเพลิงศพจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
ครับผมนั่นคือบรรยากาศทั้งสามวัดนะครับ
สำหรับพิธีการศพในพระบรมราชานุเคราะห์ สามสิบหก ร่าง
ไม่ได้รวมร่างของผู้ก่อเหตุนะครับคราวนี้